คนนี้เขาแบบมีเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อด้วยเหรอ

เอาแหม อย่างนี้

จริงแกเจอเรื่องราวปฏิหารเยอะมาก

ไม่เคยออกสื่อประเด็นนี้เลยค่ะ

พี่ปราบก็ถูกสื่อมวลชนถามเรื่องนี้แหละค่ะ

เอาจริงพี่ก็ไม่สะดวกที่จะเล่าออกสื่อ

สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหนก็ล้วนเป็นเรื่องที่ดีทั้งนั้นค่ะ

สิ่งที่ควรทำมากที่สุดกว่าการกราบไหว้
ก็คือการคิดดีทำดีนะคะ

จะส่งให้สิ่งดีกลับเข้ามาในชีวิตมากกว่า

ถ้าจำกันได้ค่ะพี่ป่าเป็นคนหนึ่งที่มักจะได้รับบท
เป็นบุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์บ่อยครั้ง

แต่การที่มารับบทบาทแบบนี้ค่ะไม่ใช่ใครก็ได้

แต่สิ่งที่พี่ปราบมักจะทำเสมอก็คือ
คืออะไรนั้นไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ

มันจะเป็นบารมีให้กับตัวเรา
ในการที่จะพลิกชีวิตในเวลาที่เราเจอวิกฤต

ได้รับเรื่องราวในเรื่องของการที่

ในแต่ละเรื่องที่มีบุคคลตัวจริงอยู่

ที่มักเหมือนจะมีอุปสรรค

ที่ผมไปรับบทเป็นท่านท่านทั้งหลายว่า

แล้วก็ท่านเลือกว่าผมเหมาะสมก็ขอให้ผมได้เล่น

ถ้าไม่ใช่คุณงามความดีถ้าคุณประพฤติตัวที่ไม่ดี